นำเสนอเรื่องเกี่ยวกับความความเชื่อในการปลูกต้นไม้ชนิดต่าง
มันสามารถป้องกันงูหรือสัตว์มีพิษได้ใช่ไหมคะ
อย่างเช่นว่านนคราชเนี่ยเขาว่ากันว่ามันสามารถปลูกเอาไว้และกันงูได้

ว่านนาคราช เป็นต้นไม้ที่หลายท่านเชื่อว่าปลูกแล้วงูจะไม่เข้าบ้าน

แต่ความเป็นจริงแล้ว ปลูกยังไงงูก็เข้าบ้านท่านอยู่ดีครับ

ต้องบอกงี้ว่าไอ้เจ้า ว่านนคราชเนี่ยนะที่เขาเคยบอกว่ามันสามารถปลูกเอาไว้เพื่อป้องกันสัตว์ได้
เพราะว่ารักษณะมันมีหนามถูกไหม
เออแต่ทีนี้นะฮะงูเนี่ยเริ่มเรียนรู้แล้วว่าอ้าวคุณหลอกดาว
พอมันรู้ว่าเอ๊ะคุณปลูกไว้เพื่อจะหลอกฉันเหรอ
ฉันก็จะหาทางในการเข้าไปให้ได้
นี่ไงงูบอกว่าไม่เข้าบ้านหรอกอยู่กับต้นว่านนคราชไปเลย
จะได้รู้รู้กันไปวัดกันให้ดูไปเลย

เอาจริงคุณผู้ชมเราเคยนำเสนอไปจริงว่า
การปลูกต้นไม้บางชนิดมันสามารถป้องกันงูหรือว่าสัตว์มีพิษได้จริง
แต่มันก็ไม่ได้ยืนยันว่ามันจะสามารถกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไง
นึกออกไหมถ้าเป็นงูบางชนิดหรืออะไรต่างที่งูตัวเล็กหรืออะไรอย่างนี้
มันอาจจะกันได้ หรืออาจจะกันไม่ได้แบบนี้

เพราะว่ามันคือการปลูกต้นไม้ชนิดต่างมันมีเหตุผล
มันไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องของความเชื่ออย่างเดียว
แต่เอาเป็นว่าอย่างนี้
ว่านนคราชงูพันอยู่บนต้นเลยค่ะคุณ

ไม่เข้าบ้านค่ะติดอยู่บนต้นไม้เลยค่ะ

ไม่เข้าบ้านแต่ว่ามาเกาะที่ต้นไม้แทน
ใช่โอ้แจ้งกู้ภัย

แล้วก็พอแจ้งเสร็จพอจับงูตัดเลย

นะเราก็เล่าสู่กันฟังเป็นประจำอยู่แล้ว